มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางค่ะ
รถกระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วสูงนะคะ
ชนท้ายรถจักรยานยนต์คนขี่นี่เป็นนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์
สาขาไฟฟ้านะคะตอนนี้น้องได้รับบาดเจ็บสาหัส
ทำให้พ่อของน้องบอกว่าคนที่ขับรถกระบะมาชนน้อง
แล้วหลบหนีไปเลยนะคะเอาคลิปคลิปนี้มาร้องสื่อค่ะ
บอกว่าให้ตามหาคนขับให้หน่อยนะคะ
เพื่อที่จะมารับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
บริเวณหน้าหอพักแห่งหนึ่งในตำบลพิชัยอำเภอเมืองลำปางค่ะ
ไปพบกับนางนงนุษย์อายุสี่สิบห้าปี
เป็นผู้ดูแลหอพักที่ต้องไปจุดนี้
เพราะว่าหอพักเป็นจุดเกิดเหตุพอดี
และคนดูแลหอพักชื่อคุณนงนุษย์
เป็นคนที่เห็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคนแรก

ยังมีร่องรอยการเฉียวชนแล้วก็กองเลือด

คุณนงนุษย์บอกว่าวันเกิดเหตุตอนนั้นสามทุ่มกว่า

ขออภัยนะคะกำลังเอาน้ำใส่ตู้เย็นอยู่เลยนะคะ

เห็นอะไรบางอย่างลอยผ่านหน้าไป

เรียกสามีมาดูพบว่า
อ้าวนี่มันคนเนี่ยเห็นว่านอนคว่ำหน้าอยู่ริมถนน
พอพลิกดูปรากฏว่าอ้าวชื่อว่าน้องฟลุ๊ก
น้องฟลุ๊กเนี่ยพักอยู่ที่หอพักแห่งนี้แหละ
ตอนที่เจอเนี่ยนะคะใบหน้าปูดบวม

เมื่อมาเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดในหอพักดูนะคะ
เห็นว่าขณะที่น้องฟลุ๊กผู้บาดเจ็บ
กำลังขี่รถจักรยานยนต์มาตามเส้นทางปกติ
อยู่ชิดริมถนนด้วยนะคะขับมาช้า
พอใกล้จะถึงหอพักมีรถกระบะ
คันหนึ่งขับตามมาด้วยความเร็ว

กระเด็นทันไหลไปกับพื้นเกือบห้าสิบเมตร

ชื่อว่านายปรัชญาฉัดวรรัฐ
เปิดเผยว่ากลางดึก สิบสาม มกราคม
ได้รับโทรศัพท์จากตำรวจสภเมืองลำปางนะคะ

ประสบอุบัติเหตุถูกรถกระบะชน
ตอนนี้ไม่รู้สึกตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปาง

เมื่อทราบว่าลูกชายถูกรถกระบะระบุแบบนี้นะคะ

ซึ่งขับตามหลังมาพุ่งชน
ทำให้ทั้งรถทั้งคนถลายไปกว่าห้าสิบเมตร

รถกระบะคันนี้หนีไปเลย

ผู้เห็นเหตุการณ์ช่วยแจ้งเข้ามาหน่อย

เพื่อที่จะติดตามตัวคนขับรถ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

ซึ่งเป็นนักศึกษาวิศวกรรมไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์มา
เอาที่ปลอดภัยที่สุดเลยชิดริมถนน
แต่ว่าสุดท้ายก็มาเกิดอุบัติเหตุนะคะ